แต่ว่าตอนนี้หลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย

ไปดูว่าแต่ละพื้นที่นั้นเขาเตรียมพร้อมอย่างไร

ได้อัง
เหรอ ไม่ต้องใส่ซองก็ได้
เงินสดเลย ไม่ต้องเดี๋ยวนี้เขามีแอป

ก็แถลงข่าวการจัดงานมหากรรมอาหารนานาชาติ
จังหวัดเองได้เนรมิตพื้นที่บริเวณสารหลักเมืองขอนแก่นให้เข้ากับบรรยากาศตรุษจีน
นี่ก็มีโคมฟงโคมไฟนะฮะ
สำหรับในงานเนี่ยก็มีการพบกับการออกร้านนะครับ
ก็ไปจำหน่ายอาหารนานาชาติที่อร่อยรสเลิศมีชื่อเสียง
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละเชื้อชาตินะฮะ
แล้วก็มีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปแล้วก็สินค้าทงฟ้า
มีการแสดงจากหน่วยงานต่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่หกกับเจ็ดเนี่ยหนึ่งทุ่ม
ก็มีการแสดงมังกรประดับไฟพร้อมกับชมพลุสวยงาม
ฉลองตรุษจีนยิ่งใหญ่รับปีหมูทองนะครับ

เทวเทวสถาน

จัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะท่ามกลางชาวไทยเชื้อสายจีน
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติ

พร้อมทั้งเปิดให้ผู้ร่วมงานรับประทานอาหารจีนสูตรดั้งเดิม
เขาบอกว่าต้นตำรับมาจากเยาวราชเลย

แข่งหน้าต้นมือดายเปิบเป็นบริจาคฯ
พัด

ประจวบคิริขาเนี่ยนะคะคุณรู้ป่ะเนี่ยในอำเภอหัวหินเขาไปเป็นประธานการเปิดงานนะ
เขาจุดประทัดนะคะปกตินี่คือตัดลิฟตบิ้นนะตัดลิฟตบิ้นเนี่ยคือส่วนหนึ่ง
แต่ปรากฏว่างานนี้คือจุดประทัดแบบนี้คุณผู้ชม คืองานเนี่ยเขาจัดยิ่งใหญ่เลยนะคะ
เป็นเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
จัดขึ้นที่ศูนย์การค้า Market Village หัวหินนะคะ ในงานก็จะมีการแสดงเนี่ยค่ะ
เชิดสิงโตจากค่าย กลมังกรลีลานะคะ เชิดสิงโตเสาดอกเหมย
แล้วก็มังกรไฟ แอล อี ดี จากคณะสิงโตมังกรหลงเฉียนไทยแลนด์
ก็ปรากฏว่าเนี่ยค่ะคนก็มาดูกันเยอะเลยนะคะ
มังกร แอล อี ดี มีหลอดไฟ มีหลอดไฟ ประดับประดาแบบนี้นะคะ
แล้วก็เทศกาลเขาจัดได้ดีนะคุณผู้ชมใครที่อยู่หัวหิน
นักท่องเที่ยวไปเยอะเลยนะคะใครที่อยู่หัวหินก็ไปกันได้นะคะ
ที่ Market Village หัวหินนะคะเขาจัดคือยิ่งใหญ่เลยทีเดียว แต่ช่วงนี้เขาก็อยากให้แบบจุดอะไรน้อยๆหน่อย
ประทัดจุดอะไรอย่างนี้คือก็เปลี่ยนเป็นลูกโป่งได้ไหม
คือที่จริงเขามีการเอาลูกโป่งไปลอยใช่ไหมแล้วก็ดึงให้มันเสียงมันปั้งเหมือนกัน
แต่ว่ามันก็จะไม่มีไม่มี ควัน ฝุ่น แบบนั้น เป็นการช่วย แก้ปัญหาเรื่องของฝุ่นด้วย ไม่มีเขม่า ลดมลพิษ โดยเฉพาะ ตอนนี้ ใช่ค่ะ